สัปดาห์นี้ถ้าพูดถึงประเด็นการเมืองที่น่าสนใจก็มีหลายเรื่องนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่หลายคนสนใจเป็นพิเศษ
การที่คนระดับรองนายกรัฐมนตรีต้องออกมาตัดเพาะนะบอกว่า
ทำเรื่องดีเพื่อประเทศมาก็หลายเรื่องยังจะถูกขู่ฆ่าอีก
แต่ก็บอกว่าเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
ก็ต้องมาวิเคราะห์กันในเสาตลบม่านการเมืองนี่แหละค่ะว่า

และกลายเป็นเป้าแบบนี้เนี่ยมันมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่า

น่าสนใจนะคะที่จู่ๆสำนักข่าวต่างประเทศ

บอกประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศลำดับต้นๆ
ที่อาจจะเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อันดับสอง อันดับสอง จู่ๆเข้ามาใช่ค่ะ ครับ
ซึ่งมันก็ จู่เหมือนกันครับแปลก

ว่าประเทศไทยเนี่ย ใน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยมาอันดับสองเลยนะครับ
แม้ว่าจะแค่ร้อยละสิบเอ็ดเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ
ว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหาร

ซึ่งมันก็เออทำไมถึงนี่ออกมานะครับ
แบบนี้ได้ถึงแม้จะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มี
ก็ตามแต่เนี่ยนะครับ แต่จากสถิติเนี่ยคือเขาใช้วิธี
เขาเรียกว่าเป็นการรวบรวมสถิติตัวเลขที่ผ่านมา
ซึ่งต้องยอมรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับการไปวัดรัฐประหาร
มันเกิดขึ้นบ่อยซ้ำซากหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะครับ
โอกาสมันจะเกิดขึ้นเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่เคยล้าสมัยสักครั้ง
ฉะนั้นโอกาสที่จะมีอีกมันก็เป็นไปได้อีกนะครับ
แต่อย่างว่าล่ะครับว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่สถิติ
นี่เท่านั้นมันก็อยู่ที่ว่า ในช่วงขณะนั้นเนี่ย ประชาชนเขามองเห็นกันยังไงสถานการณ์
รัฐบาลมันดีไหมถ้ารัฐบาลดีประชาชนชอบเนี่ยนะครับ
ใครจะกล้าทำก็ไม่มีนะแต่ถ้ารัฐบาล มาถึงปุ๊บแล้วก็
นอกจากทำไม่ดีแล้วไล่ก็ไม่ไปทำ แสวงหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยนะความ
ปัญหาเหล่านั้นนี่มันก็จะเกิดขึ้นก็คิดว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่
ข่าวผ่านๆออกไป แต่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คุยกันเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ถามกันเรื่องนี้ท่านรองนายกเนี่ยนะครับ พลเอก
ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ท่านจู่ๆก็โผล่พรวดออกมาเลย
เขาบอกว่าสื่อเนี่ยทำไมไม่มาถามบ้างว่า ถามแต่เรื่องอื่นไม่มาถามว่าเนี่ย
ถูกขู่ฆ่าแล้วนะ ทางเว็บไซต์เลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องโคมลอยนะ
เป็นเรื่องจริงนะเนี่ยนะครับ ทุกคนก็งงก็สงสัยว่าเอ๊ะ
หากันใหญ่เลยค่ะ อยู่ๆมามาจากไหนมากันยังไง
ทำไมถึงจะมาถูก ขู่กันได้อย่างนี้ในยุคนี้เนี่ย
แม้กระทั่งคิดยังไม่กล้าคิดดังเลยนะฮะนี่มันถูกขู่ออกมา
การขู่ลอบสังหารการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างปัจจัยเนี่ย
หนึ่ง ชี้ให้เห็นว่าผู้นำนะครับเป็นที่ชิงชังรังเกียจ
อันนี้น่ากลัวนะครับถ้า ขู่หรือลงมือปฏิบัติการจริงแล้วเนี่ย
แปลว่าผู้นำเหล่านั้นที่ถูกเป็นเป้าหมายเนี่ย
เป็นที่ชิงชังรังเกียจของสังคมอย่างน้อยส่วนหนึ่งนะครับ
ซึ่งในสถานการณ์ประจำไม่น่าจะใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างเรื่อง ค่ะ
เพื่อกลบ ข่าวคราวอย่างอื่น การถึงเลือดถึงเนื้อขู่ฆ่ากันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่
คุณต้องมาดูแล้วว่า ไอ้การจัดการบริหารหรือการดำเนินการต่าง ๆ เนี่ยมัน
แล้วคุณจะคุณมาใช้วิธีอย่างนี้มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ทำให้ประเทศมันแย่ลงกว่านี้
เพราะทุกวันนี้เขาก็มองว่าเรามีการ
เป็นรัฐบาลทหารมีการกำจัดสิทธิเสรีภาพ
ระบบตรวจสอบยังไม่ค่อย มีเท่าไห เออ
อะไรที่สำคัญวันนี้มีอีกเรื่องก็คือ

ใช้ใช้ชื่อ เพราะนะคะ สิทธิ เสรีภาพเออมันก็ มันก็ มันออกมาตรง

ชื่อเพราะมาก เลยชื่อชื่อ ชื่อ ใครพูดอยู่ที่ใครพูด
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วความจริงเนี่ยถ้าเรามองโดยภาพรวมเนี่ย
เปอร์เซ็นต์สูงที่สนับสนุน ให้ให้แบบ
เพื่อแก้ไขปัญหาของชาตินะ
แล้วก็ประคับประคองกันมาตลอด

อยู่ดีก็มา ออกกฎหมายอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม

มันน่าจะมีอะไรที่มา
เขาบอกอยากให้สื่อ เอ่อ เป็นเหมือนมีวิชาชีพเหมือนกับวิชาชีพอื่นๆนะคะ
ถ้าคุณมีตรรกะความคิดแค่แค่นี้ก็
คุณจะมาทำหน้าที่ดีกว่า ใช่ไหม

สื่อนี่มันมีภารกิจพิเศษ
ที่ที่สังคมให้การยอมรับ
ว่าเราทำหน้าที่ถ่ายทอด
สื่อสารจากประชาชนไปสู่
ไปสู่ผู้มีอำนาจหรือผู้บริหารประเทศใช่ไหม
ฉะนั้น

ทำไมมอไซค์รับจ้างยังต้องขึ้นจดขึ้นทะเบียนอย่างเงี้ย
ผมว่าโอ้โหมันคิดแย่มากเลยนะ

มีกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญา
แล้วอะไรที่มันครอบคลุมอยู่แล้ว

ต้อง ทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง นะ ไม่ใช่แบบจะเขียนอะไรก็ได้
จะเสนอข่าวอะไรเลอะเทอะอะไรก็ได้ประชาชนเขาเป็นคนตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ไหม ความจริงไม่ต้องไปยุ่งกับสื่อคุณยุ่งกับงานของคุณ
ถ้าทำดีเราก็ช่วยสนับสนุน ยังไม่เห็นไม่เห็นจะต้องมีอะไรให้มัน
อันนี้มันยิ่งเสียหายนะ ฉะนั้นในการวิเคราะห์ จากต่างประเทศ

ถ้าเขียนกฎหมายควบคุมแบบนี้เนี่ยการทำงานของสื่อค่อนข้างยากแล้ว
ยากยากแน่นอน เพราะว่า อำนาจไปอยู่ที่คนมีอำนาจ ใช่ไหม

ไม่ใช่ฮะ ถึงเวลาถึงเวลาหนึ่งตัวแทนเข้าไป ตัวแทน
แม้แต่ ไอ้คนที่เป็นสื่อทุกวันนี้
พอไปได้อำนาจ ก็ยังมากดหัวพวกเรากันเองเนี่ย
ว่ามัน มันไม่ถูกเรื่อง สำคัญตรงนั้นแหละ
เขาก็มองว่าสื่อตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลย

เขาก็เลยจำเป็นที่ต้องมีสภาวิชาชีพ

คือฟังดูเผินๆก็ดูดีนะที่ว่า
สภาวิชาชีพขึ้นมากำกับดูแล
แต่นี่มันคือเรื่องของสื่อเนี่ยนะ
การควบคุมกันเองซึ่งเราก็ทำกันมาเนี่ยนะครับ
ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องต่างที่ได้รับการร้องเรียนหรืออะไร
เราก็ได้มีการพิจารณากันสื่อเองก็มีการพิจารณากัน

มีการลงโทษกันนะครับมีการปลดออกมีอะไรหลายอย่างนะครับ
มีการทันบนมี เรียกว่ามันไม่ใช่ เฉพาะสื่อ
อันนี้ ก่อนหน้านี้มันก็มีแค่เฉพาะสื่อหนังสือพิมพ์สื่อทีวีวิทยุอะไรเหล่านี้นะครับที่ก็มีค่ะ
ตอนนี้ก็มี รวมตัวกันแข่งขันกันมากขึ้น
ก็เดี๋ยวนี้สื่อมันมีมากมายนะครับ
มันก็ต้อง เรียกว่ามันไม่ใช่เฉพาะ การควบคุมเฉพาะไอ้กฎหมายนี้เท่านั้นนะ
กฎหมายทั่วๆไปเนี่ย สื่อเองก็รับกันมาเต็มๆอยู่แล้วทั้งนั้นแทบทั้งนั้นนะฮะ
และครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับของสื่อในประเทศไทยเราเนี่ย
ไม่ว่าสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์
เขาเรียกว่า สามสิบ องค์กรเนี่ย รวมกันเป็นเอกภาพเลย
ซึ่งไม่เคยมีปรากฏมาก่อนที่เราจะรวมกันเป็นอย่างนี้นะเป็น
เรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกมา
ไม่ว่าสีไหนพวกไหนกลุ่มไหนนะครับ
ออกมาเห็นว่า ไอ้ ที่จะร่างขึ้นมาเนี่ย

ผลเสียเพราะมันเมื่อการมาคุมสื่อเนี่ยนะ
เมื่อสื่อถูกควบคุมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า
ประชาชนก็ไม่ได้รับ เรียกว่า
เมื่อสิทธิ์ไม่ได้เรียกว่าถูกครอบคลุมไปหมดนะ
ประชาชนไม่สามารถที่จะ แสดงอะไรได้ด้วย
ไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ
สื่อเนี่ยมันก็มีหน้าที่ที่จะให้
รับข้อมูลข่าวสารมาเผยแพร่กับประชาชน
รับข้อมูลข่าวสารจากประชาชนไปถึงรัฐบาล
ก็เป็นตัวกลางนะครับในการ

ให้ข้อมูลทุกฝ่ายในกับสังคมเนี่ย
เพื่อให้สังคมก้าวหน้าร่วมกัน

แต่มันก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ทุกครั้งเนี่ยนะครับที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร
พวก มี ผู้มีอำนาจขึ้นมาเนี่ย
มักจะมองเห็นสื่อนี่เป็นศัตรูกัน

เพราะสื่อเนี่ยมาตรวจสอบ

รัฐบาลนี้ก็ยิ่งถ้ามาตรวจสอบทีก็เรียกไปอบรมแล้ว
ในจอมพลสลิดก็มี

ใช้มาตราสิบเจ็ดออกมสิบเจ็ดเนี่ยนะมาตราสิบเจ็ดเนี่ย

ก็แบบนี้นะครับเรียกว่าถ้าสื่อนั้นมันก็เรียกว่าปิดได้
จับเข้ามาคุมได้ขังได้อะไรได้

เขาบอกว่าใช้เวลาถึง สิบหก ปี ค่ะ
พอแป๊บผ่านไปสองปีสิบหกปี
มาคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินนะครับ

คราวนี้เจอปลสี่สิบสองนะครับ
ควบคุมสื่ออีกแบบนี้นะครับ

ไม่ว่ารัฐบาลไหนเข้ามาทำเฉยซะหมด

กูสามารถที่จะดูแล
สั่งการให้สื่ออยู่ในคาถาได้อะไรอะไร

นี่เราก็ว่างเว้นมาเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ย
ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนคลายสื่อนั่นกัน

อยากจะมีอะไรมากขึ้นนะฮะ
แต่การมีสภาวิชาชีพมันก็ช่วยในการดูแล

วิชาชีพสื่อเนี่ยมันไม่เหมือนหมอไม่เหมือนวิศวกร
ไม่เหมือนวิชาชีพนักบัญชีหรืออะไรก็ตามนะครับ ค่ะ
นั่นเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ
ที่ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตคนรับผิดชอบตามกฎหมาย
แต่สื่อนี่อย่าลืมว่ามันมีความหลากหลายนะครับ
มีความหลากหลายคนที่จะก้าวเข้ามาสู่อาชีพสื่อเนี่ย
ไม่จำเป็นจะต้อง มีพื้นฐานอันเดียวกันจะมาจากจุดไหนก็ได้
แล้วเข้าไปยอมรับกติกาของสังคม นะครับ ค่ะ
ประเด็นของการบิดเบือนครั้งแรกก็คือชื่อพรบที่ร่างมาเนี่ย

ครองสิทธิเสรีภาพจริยธรรมมาตรมาตรฐานวิช

ไอ้จริยธรรมมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยมันอยู่ที่ใจ

กำลังจะบอกใช้กฎหมายควบคุมไม่ได้
กฎหมายทั่วไปเนี่ยมีควบคุมอยู่แล้ว
สื่อก็คือประชาชนคนหนึ่ง ทำอะไรผิดพลาด หมิ่นประมาทใคร
หรือทำกระทำการใด ๆ ที่จะล้มล้าง การปกครองหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ
มีสิทธิ์ที่จะต้องติดคุกมีสิทธิ์ที่จะต้องรับโทษทั้งสิ้น
ปัจจุบันนี้สื่อถูกควบคุมอยู่แล้ว ถูกควบคุมโดยสังคม นะครับโดยประชาชนนะครับ
ถ้าสื่อทำเหลวแหลกเละเทะ ประชาชนไม่มีวันควักวันละสิบบาทมาซื้อหนังสือพิมพ์ นะครับ อืม
ตราบใดที่คนยังให้ความเชื่อถือ ยอมควักเงินของตัวเองสิบบาท
เพื่อซื้อหนังสือพิมพ์ไปรับข่าวสารข้อมูล หรืออยู่ที่ปลายนิ้วที่กดรีโมท

อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนทั้งสิ้น
นี่คือการควบคุมที่สูงที่สุดนะครับ

ไม่ใช่จะเอากฎหมายพิเศษมากดหัว
จะเอาข้าราชการเอาใครต่อใครมาเนี่ยทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ จะมีกฎหมายหรือไม่
หมายทุกคนมีจิตสำนึกมีความตระหนักอยู่ตลอดไป

ฉะนั้น ฝากให้คิดให้ดีๆนะครับ
มีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ใช้กฎหมายปกติได้อยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องมาตั้งสภาวิชาชีพเพราะว่าเรา
ไม่ใช่เป็นวิชาชีพเฉพาะนะฮะเราเป็นตัว
สื่อระหว่างล่างขึ้นบนบนขึ้นล่าง
ล่างคือประชาชนบนคือรัฐบาล

แต่ถ้าจะให้สื่อทำหน้าที่

ให้ถูกใจรัฐบาลไปถึงประชาชนอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นตั้งเป็นสภาวิชาชีพ

แล้วก็รัฐบาลให้เงินอุดหนุนไปเลย อืม

ถ้าประชาชนไม่สนับสนุนก็อยู่ไม่ได้
ประชาชนตรวจสอบอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
เพราะสื่อเนี่ยทำงานประจำวัน
นะฮะอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ

ผมก็ผ่านการใช้อำนาจ
ทั้งฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายกองทัพอะไรมาเยอะนะฮะ

แล้วก็ฟังคนที่ยุให้คุมสื่อเนี่ย
มันค่อนข้างจะอำนาจมันเดินไปใก

มันค่อนข้างจะอำนาจมันเดินไป